โหวตวันที่สิบเก้านี้จะได้นายกไหมฮะ
ดูทรงแล้วก็ยังคงคิดว่ามันจะมีปริมาณการโหวต
แล้วก็เสียงมันก็คงจะคล้ายกัน
แต่ก็คิดว่าเนื่องจากเป็นข้อตกลงของแปดพักร่วม
ที่เขาจะสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกจนสุดความสามารถ
อันนี้วันที่แถลงวันวันที่สามอะนะคะ
ก่อนที่จะโหวตประธานสภา
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าความวิปริตผิดปกติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
มันทำให้เราต้องมาตกอยู่ในสภาพอันนี้
ก็คือว่ามันกลายเป็นอำนาจซ้อนอำนาจประชาชนเนี่ย
เขาก็โหวตเลือกคนที่เขาต้องการพรรคที่เขาต้องการที่จะขึ้นมาบริหารประเทศแล้วเนี่ย
ก็จะต้องให้สวมาทำหน้าที่ในการรับรองตรงนี้อีก
แล้วสวเนี่ยก็ยังมีลักษณะที่ไปผูกพันอยู่กับอำนาจเดิมทำให้ไม่ยอมปล่อยตรงนี้
สิ่งที่พรรคแปดพรรคร่วมเนี่ยจะต้องทำเนี่ยก็คืออย่างที่คุณจตุพรบอกว่า
ณนาทีนี้เนี่ยก็ต้องจับกันให้แน่น เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าเอกภาพของ พรรคร่วมที่ประชาชนเขาเลือกมาด้วยเสียงข้างมากเนี่ย
เขายังจะสนับสนุนให้ซี่ข้างนี้เป็นรัฐบาลแล้วก็ต้องให้มีนายกรัฐมนตรี
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสวเองนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าก็ยังไม่ให้แล้วลงมาจัดรัฐบาลให้อีก
ถ้าเผื่อว่ามีพักนี้ไม่เอาพักนี้ไม่เอา คือมันเลยหน้าที่ของสวไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยสายตาของประชาชนเนี่ยเขาก็จะหันมามองสวว่าตกลงเนี่ยใครเป็นเจ้าของประเทศ
ตกลงสวสองร้อยห้าสิบนี่เป็นเจ้าของประเทศเหรอแล้วก็ไม่ยอมที่จะโหวตให้คนที่ประชาชนเขาเลือกมาเนี่ยเป็นรัฐบาลนะคะ
สายตาก็จะมาจับให้สวที่ไม่ได้โหวตเนี่ยหรือว่าโหวตแบบงดออกเสียงเนี่ยเป็นจำเลยของสังคมเช่นเดียวกับกรกตด้วยสารรัฐมนูลด้วยที่แบบอะไรจะออกมาฉุกระหุกฉุกเฉินรวบรัฐแล้วก็จะต้องทำให้เสร็จเพื่อที่จะสามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหากล่าวโทษให้กับคุณพิธาซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเขาไม่สบายใจแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกิด

มันเป็นไปไม่ได้เพราะเขาเสนอมาเขาก็เป็นเสียงข้างน้อย
ถ้าสวทุ่มไปให้กับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ซึ่งการคอนโทรลกฎหมายต่างการออกกฎหมายต่างก็จะอยู่ที่ฝ่ายค้าน
การจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วก็จะต้องนายกก็ต้องพ้นจากการพ้นจากตำแหน่งต้องเลือกนายกใหม่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ฝั่งนี้
เพราะฉะนั้นการที่กลัวว่าลุงป้อมจะเสนอก็อยากเสนอก็เสนอ
ทุกวันนี้เขาก็เสนอได้อยู่แล้ว แต่เขาไม่กล้าเสนอถ้าคุณจับมือกันแน่น ครับ
เพราะฉะนั้นเขารอจังหวะที่คุณแตกกัน
คุณแตกกันเมื่อไหร่เขาก็จะเสียบเข้ามาอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ประเด็นที่สองการเสนอชื่อซ้ำที่บอกว่าจะเป็นมติที่ซ้ำกัน
ไปอ้างข้อบังคับของสภาว่ามติที่ซ้ำเดิมจะไม่สามารถเสนอได้
เป็นคนละเรื่องกัน ในสมัยประชุมเดียวกัน
สามารถไม่ไม่เป็นคนละเรื่องกัน เพราะว่ากรณีของการเลือกนายก
สามารถส่งกี่ครั้งก็ได้ แล้วจริงๆเนี่ยทุกพรรคจะส่งเหมือนกันก็ได้
ไม่จำเป็นที่ต้องสลับให้กันนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้จะเสนอสามคนสี่คนก็ได้
แต่กฎหมายระบุว่าต้องเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
เมื่อเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแต่ละพรรคก็จะมาคุยกันแล้วบอกว่า
ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยไม่มีใครถึงสักทีก็มีคนชนะที่หนึ่งที่สองที่สาม

งั้นสองพรรคนี้เขาก็ไปจัดรัฐบาลใหม่รวมกัน

เพราะฉะนั้นกลไกที่บอกว่าเสนอแล้วห้ามเสนออีกเนี่ย
มันไม่ใช่ไม่ได้เป็นจริงตามรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นจริงตามประชาธิปไตย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ